ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมังกร ความรัก คนโสดที่เพิ่งเริ่มพบคนถูกใจ
ขอให้รอจังหวะรักษาไมตรีกันไว้ก่อน
คนมีคู่รักจะพบพฤติกรรมที่ห่างเหินไม่ค่อยมีเวลาให้
ส่วนคนมีครอบครัวหากคิดนอกใจให้ยับยั้งไว้
ไม่งั้นจะหนักใจภายหลัง
สุขภาพ ดูแลตัวเองให้ดี ระวังริสีดวงทวาร ระดูขาวและกามโรค
อย่าเดินที่เปลี่ยวคนเดียวระวังอันตรายจากโจรฉกชิงวิ่งราว
กระชากระเป๋าทำร้ายร่างกายได้
การเงินยังไม่มีจุดเด่นด้านรายรับอย่าลงทุนให้เป็นการเพิ่มภาระหนี้สิน
อย่าโลภในการเสี่ยงโชคเลี่ยงการพนันทุกรูปแบบ
ควรควบคุมรายจ่ายย่อยประจำวันไว้ให้ดี
การงานเริ่มก้าวหน้าขึ้นบ้างแม้ไม่ค่อยโดดเด่นเป็นชิ้นเป็นอัน
กิจกรรมต่างคิดทำด้วยความใจเย็นต้องยอมเสียเปรียบบ้าง
ธุรกิจมีเกณฑ์ก้าวหน้าดีขึ้น นัดหมายใครขอให้รักษาเวลา พลาดแล้วเสียหาย ดูดวงแบบรายปักษ์กับอาจารย์อัมพร สำนักโหรอุตราศาสตร์ อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์